โจรใจบาปกันหน่อยนะคะวัดก็ไม่เว้นค่ะ
คนขโมยแม้แต่วัดมันก็ขโมยค่ะคุณ
งัดกระจกหน้าต่างวัดไผลล้อมแอบย่องเข้าไปขโมยเงินในตู้บริจาคกว่าสิบตู้
ครับ แล้วยังขโมยพระสงสัยจะเป็นเซียนพระหรือเล่นพระเป็น
เพราะเลือกแต่พระแพงค่ะ
กลายเป็นคลิปนี้ให้ดูกันค่ะ ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นเลยนะฮะคนร้ายเนี่ย
ด้อมมองเข้ามาแล้วย่องส่องอยู่เนี่ยนะฮะ
เตรียมจะคว้าจะหยิบอะไรไปแล้วคุณเนี่ยโอ้โห โอ้โหสุดท้ายค่ะ ครับ
เอาไปได้หลายรายการเลยนะคะกล้องวงจรปิดภายในวัดไผลล้อม
จังหวัดนครปฐมสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ
เห็นนะคะว่ารูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายรายนี้เป็นผู้ชาย
ลักษณะผอมสูงค่ะสวมกระเป๋าเป้ไว้ด้านหลัง
ใส่หน้ากากผ้าแล้วก็ใส่หมวกแก๊ปด้วยนะคะกะอำพรางนั่นแหละ
ใส่เสื้อคลุมแขนยาวกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบ
พฤติกรรมก็คือก่อเหตุไปทุบกระจกหน้าต่างจนแตกแล้วปีนเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในวัดนะคะ
ใช้ไฟฉายส่องไปทั่ววิหารเลยเดินเข้าไปที่ตู้
วัตถุมงคลพร้อมกับขโมยไปได้หลายรายการเลยค่ะตำรวจโรงพักเมืองนครปฐมนะคะ
ไปตรวจสอบภายในวัดพบว่ากระจกหน้าต่างเนี่ย
ถูกงัดจนแตกภายในวิหารถูกรื้อค้น ตู้บริจาคแบบกล่องพลาสติกใสก็ถูกทุบทำลายจนแตกรวมกว่าสิบตู้
รวมไปถึงแม่กุญแจที่คล้องไว้สำหรับล็อกเนี่ยนะคะก็ถูกตัดเสียหายไปด้วยค่ะ
นอกจากนี้ ตู้จำหน่ายวัตถุมงคลที่ตั้งอยู่ในวิหาร
ซึ่งภายในตู้เนี่ยมีพระเครื่องอยู่เยอะเลยคุณ
ก็ถูกขโมยไปจำนวนหลายองค์แล้วจะบอกว่าที่มันเลือกเอาไปนะ
โจรรายนี้เป็นพระรุ่นเก่าทั้งนั้นอะนะฮะ
หลวงพ่อพูนรุ่นที่หนึ่งหลวงพี่น้ำฝนรุ่นหนึ่งเลี่ยมทอง
แล้วก็พระอื่นอื่นอีกหลายรายการค่ะทีนี้เราไปถามพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์
หรือว่าหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผลล้อม ท่านก็บอกบอกว่าเท่าที่ตรวจดูพบว่า
คนร้ายเข้ามาก่อเหตุช่วงเวลาสักประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมา
พอช่วงเวลา ตีสี่ พระสงฆ์จะ มาเปิดวิหารทำวัด เช้า ใช้ ครีมเนี่ยมาตัดตู้
พอเข้ามาก็พบว่าตู้เนี่ยเสียหายถูกทุบนะคะ
ระเนรนาศไปทั่ววิหารไม่น่าเชื่อว่าคนร้ายจะเข้ามาก่อเหตุแบบนี้
เนื่องจากตู้บริจาคเป็นตู้ที่ญาติโยมร่วมกันทำบุญ
ทั้งตู้ไถ่ชีวิตโคกระบือ ตู้กองทุน สวดเผาผีนะคะ อะ เนี่ย
แล้วก็ตู้ค่าน้ำค่าไฟไม่คิดว่าคนร้ายจะกล้า ครับ
กล้ามากอะนะเอาเงินที่ญาติโยมบริจาคไปหมดเลยอะค่ะ
สิ่งของที่หายก็ชัดเจนคือคนร้ายเนี่ย ใช้ครีมเนี่ยมาตัด ตู้ บริจาค
แล้วก็เข้าไปส่องดูหาพระเครื่องที่ราคา แพงๆอยู่

ตู้บริจาคนั้นซึ่งปัจจุบันนี้ไอ้ตู้บริจาคคนมาบริจาคคนก็ทำบุญกัน
ทุกคนก็ทำบุญตามอัตภาพกันอยู่แล้วในยุคเศรษฐกิจนี้
ซึ่งวัดก็ไม่พอที่จะใช้จ่ายอยู่แล้ว
นะครับ แล้วก็สำคัญที่สุด คือเข้ามาเนี่ย
พระดูแลกันตลอดนะครับจนถึงห้าทุ่มกว่าทุกวัน
แต่คนจ้องคนระวัง
หลวงพี่น้ำฝนพูดถูกคนจ้องกับคนระวังคุณนึกออกไหมคะ
ทีนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าถ้าเกิดว่าดูจากพฤติการของคนร้ายแล้วเนี่ย
น่าจะเตรียมการมาเป็นอย่างดีจากลักษณะเสื้อผ้าที่ใส่
จากไฟฉายที่พกมาด้วยที่เตรียมมาด้วย
แล้วก็น่าจะมีความรู้เรื่องพระเป็นอย่างดี
เพราะเลือกขโมยแต่พระที่มีราคาแพงนะคะ
ตำรวจก็ต้องทำหน้าที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็ไล่ล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ค่ะ ครับ